เกมรับจำนำ เกมรับจำนำ เกมรับจำนำ

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงรับจำนำ
ที่มีแต่ความสนุกและความบันเทิง

มอบความสุขและเสียงหัวเราะให้ตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะ

หยิบจับของใกล้ตัวแล้วมาจำนำที่เวทีนี้
ราคาดีๆ ไม่มีดอกเบี้ย
ในเกมรับจำนำ นี่ แม่อยากจะบอกว่าค่ะคะ ว่า
หนูไปต่างจังหวัดมา คุณพ่อคุณแม่เขาคุยเรื่อง รายการเรายังไงบ้าง ค่ะ อื มไม่อยากจะเชื่อหนูไปเที่ยวต่างจังหวัดนะ

ไถ่ของจำนำให้ป้าบ้างอย่างนี้

ท่านอาจจะเป็นผู้ที่แบบว่าเราไปถ่ายของให้ก็ได้
ติดตามไปนะครับแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะ
ช่วยยามิชัยขอบครับ

คุณพ่อแม่ครับทุกท่าน
เผลอไม่ได้ลิเกเข้าสิงตลอดเลยคนนี้ พี่อะ
พยายามแล้วรักษาแล้ว

เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่เอหนูขอถามหน่อยดีกว่า อะไร

ก็นี่แหละมีกินมีใช้เลี้ยงลูกได้ก็เพราะลิเกนี่แหละ
ทำเพื่อใครก็เพื่อลูกนี่แหละครับ

กลางวันไม่ต้องหลับต้องนอนถ่ายละครมันเข้าไป
กลางคืนนู่นรับงานลิเกนะ
ลิเกแล้วยังไม่พอบางทีวิ่งลอกร้องเพลงอีก
เช้าขึ้นมานะรับรายการวนหลูบก็อยู่อย่างนี้

พอข้าวจะถึงปากพี่เอเข้าฉากค่ะ
เออแล้วมันก็ช่างมาเลือกจริงเลยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บนึง
เมื่อกี้ที่ฟังสำเนียงไม่เหมือนเล่าให้น้องฟังอะ

มันไม่ได้หลับได้นอนเลยเนี่ยต้องมายืน

ทำงานนะเหมือนควายไถนายังไงก็ไม่ปาน

ก็ต้องทำงานเพื่อลูกเพื่อเมียไป

เดี๋ยวคนดูจะไม่ได้เจอผู้จำนำดิฉันนะ

เขาสูญเสียลูกไปโดยที่แบบไม่ได้ตั้งตัวเลยพี่
เรื่องราวมันแบบว่า น่าสงสารมากอะเรื่องเนี้ย
เราไปชมละครเรื่องนี้กันดีกว่าพี่เอ
เรื่องนี้ชื่อว่าดวงใจที่ไร้ร่างค่ะ

โอ้ยมาแล้วมาแล้วค่ะ

เอาอีตุ้มไว้มาเอง

โอ้ยแบ่งเยอะขึ้นอีกตุ้มเอาหนึ่งสองสาม

เป็นเยอะที่สุดไปเลยหนึ่งสอง สาม อึ๊บอึ๊บอ้าวแล้วอ้าว โอ้ย
สงสารไอ้ตุ้มมันวะเบ่งจนคอจะแตกแล้ว

ใช่แล้วเจ็บคอแทนอีตุ้มเลยอะ

เออพี่ ตั้งแต่เบ่งลูกออกมาเนี่ยฉันยังเจ็บคอไม่หายเลย
สงสัยฉันจะร้องมากไปหน่อยเนาะ แต่คอเองมันเริ่มบวมขึ้นเรื่อยๆแล้วนะตุ้ม
ข้าว่าไปหาหมอดีกว่าไหม โอ้ พี่ฉันก็อยากจะไปหาหมอ
แต่มันติดที่เราไม่มีเงินเนี่ยแหละ แล้วฉันเองก็อยากจะเก็บเงินเอาไว้ซื้อนมให้ลูกด้วย
แล้วเองจะไหวเหรอ มันก็ต้องไหวแหละ ก็ตอนนี้เวลาฉันหายใจมันก็เป็นแบบเนี้ย

แล้วมันก็เหนื่อยๆแล้วมันก็ลำบากไปด้วย ยังไงฉันก็ต้องทนให้ถึงที่สุดอะพี่
อย เดี๋ยวพ่อกับแม่ไปขายข้าวหลามที่ตลาดนะลูก ดี ครับแม่
อ้อยอยู่บ้านเอาหนังสือมาอ่านตั้งใจเรียนให้มันสูงๆ
โตมาจะได้ไม่ลำบากเหมือนกับพ่อกับแม่นะลูก ดีมาก นี่ ครับแม่

ช่วงนี้ช่วงน้ำหลาก หนูอย่าไปเล่นน้ำนะมันอันตราย
ครับแม่ อืม อ้อย ฟังแม่ให้ดีนะ อย่าเล่นน้ำนะ
ครับแม่ไม่เล่นน้ำครับ
แพร่ไปนะ เข็นรถด้วย เดี๋ยว เดี๋ยว เอ้า ออกแล้ว ครับแม่

เฮ้ยเอ้ย ออกแล้วเอ้ย เอ้ย ไปแล้วนะอย่าไปเล่นน้ำนะลูก
เฮ้ยพวกเราไปเล่นน้ำกันดีกว่า
ป้าครับ ผมเอาเส้นเล็กแห้งถุงหนึ่งเดี๋ยวผมไปเล่นน้ำก่อนเดี๋ยวผมมาเอา
เอาอะไรเลยครับ พี่เอาเส้นเล็กสองถุงนะครับ
ไก่ฉีก อ้าวพี่กู้ภัยเดี๋ยววันนี้ผมไปเล่นน้ำ
อย่าลืมมาเก็บผมด้วยนะ อืมดูมันพูดเข้า
เฮ้ยพวกนาย เดี๋ยวฉันจะกระโดดนะเป็นคนแรกนะ
เฮ้ยทำไมไอ้อ้อยมันไม่โผล่ขึ้นมาสักทีวะ
ไอ้อ้อย
ไอ้อ้อย ไอ้อ้อย

ไอ้อ้อย ไอ้อ้อย ไอ้อ้อย ไอ้อ้อย ไอ้อ้อย ช่วยด้วยครับ
ไอ้อ้อย ไอ้อ้อย ช่วยด้วยครับ ไอ้อ้อย ไอ้อ้อย ข้าวหลาม
ครับ ข้าวหลามครับข้าวหลาม ข้าวหลามอะไรอะไรจ้า ไม่แพงหวานมันอ
ร่อยนะครับ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งครับข้าวหลาม อร่อยสุดๆเลยจ้า
ครับ ถ่ายมาเลยละแก ฮัลโหลดีครับ
ป้าเหรอนี่โตกู้ภัยนะ เอ้ยตั้งใจฟังดีๆ ไอ้อ้อยลูกแกจมน้ำ ครับ จ้า ฮะ ตอนนี้ยังหาศพไม่เจอเลย อะไรพี่
อ้อยจมน้ำ อ้อย ฟังแม่ให้ดีนะ
อย่าเล่นน้ำนะ ครับแม่ไม่เล่นน้ำครับ

ไอ้โอ้ย โอ้ยมึงตาบอกแล้วอย่า
ไปเล่นน้ำ ไอ้

แค่ได้รับโทรศัพท์เชื่อเถอะว่า

ให้ลุงเขามาเล่าเลยว่าเป็นยังไงบ้าง

แล้ว วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะ ป้ามาด้วย สวัสดีนะ คะ ครับ ครับ ยาย ตุ้มครับ ป้าตุ้มสวัสดีครับป้าตุ้ม นี่
ใจของเขา เรียกเมียว่ายายตุ้ม

เห็นบอกว่าตั้งเป้าไว้มากเลยว่าอยากมีลูกชายมากเลย

เผื่อเราล้มหายใจจากไปก็จะมี นามสกุล ค่ะ

ใช่ คือวันนั้นผมไปขายของ
แล้วก็บอกกับลูกด้วยว่าอย่าไปเล่นน้ำนะ
เวลาเดี๋ยวช่วงนี้กำลังน้ำบ่าไหลหลาก

เหมือนในเรื่องเลยเหรอก็คือขอกระโดดน้ำเป็นคนแรกเลยเหรอ ใครมาเล่าให้ลุงฟัง คนแรกเลยครับ พวกเพื่อนเขาสองคนที่ไม่โดด
อีกตอนที่จะไปเนี่ยนั่งกินก๋วยเตี๋ยวกันอยู่ แต่เจ้าอ้อยไม่กิน อืม อืม
มันสั่งเขาใส่ห่อไว้มันจะไปเล่นน้ำเดี๋ยวจะมาเอาและไปเจอตรงนั้นมูลนิธิ
มันมีในซอยปากซอยเนาะ บอกเดี๋ยวไปรับผมด้วยนะครับ แล้วผมที่จะโดดน้ำเนี่ย ค่ะ เอ้า
ไปรับที่สระด้วย เป็นลาง มันก็เป็นลางเนาะเบน มันเป็นลางนะ
พูดเล่นอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับ โบราณโบราณเขาถือกันจริงๆอะ ไม่ได้ ใช่
แล้วก็ได้ไปรับจริง น่ะ หลังจากนั้นคืออะไรเกิดอะไรขึ้นบ้างคะ? ได้ไปรับจริง
โอ้โหผมอยู่ที่ขายของอยู่เนาะ กำลังปอกมะม่วงไอ้ที่มีดนี่บาดเลือดไหล จ้ะ
เพราะทุกทีต่อมาเกือบยี่สิบปีไม่เคย ไม่เคยนะที่จะโดนนิ้วโดนอะไร
มันเป็น ลาง เลือดไหลไปลางครับอยู่ในใจนึกทั้งหอน วันนี้กูต้องเสียอะไรไปสักอย่าง
ผมจะแบกของขายลูกสาวโทรมาน้องจมน้ำนะพ่อนะ
ยังงมหาไม่เจอเลย เท่านั้นเองใจสลายของที่ทุกอย่างที่เราขายมานี่
ไม่ได้ขาย แจกผู้โดยสารกินหมดเลย ใจนี้อยู่กับลูก อ่า อืม
ขอให้มีชีวิตมั่งบอกเล่าเก้าสิบคุณพระคุณเจ้าในบริเวณนั้น
ผลสุดท้าย ไปเจอกันที่โรงดับจิต ห้องดับจิต ห้องดับจิต
ไปแล้ว ป้าตุ้ม จ๋า ที่เห็นสภาพลูกครั้งแรกเลย
นั้นรู้สึกยังไงบ้างครับที่ห้องดับจิต

เอาห่อผ้าขาวขึ้นรถพลิกอัพไปที่วัด

ยังไม่ได้ขายของสักกระบาท

ไปซื้อหมูมาทำข้าวต้ม

ที่จะเผาก็เขาก็ช่วยกันทางนั้น

บอกว่าด้วยความผูกพันกันนะด้วยความเป็นลูก
อ้อยไม่ไปไหน ก็ยังวนเวียนอยู่ ยัง
สวดคืนที่สองน่ะเขามายืนหน้าต่างน่ะ
ใครเห็น ลูกสาวก็เห็นลูกสาวคนนั้นอะ
เขายืนหน้าต่างหน้าเขาจะขาวเขายิ้มอยู่หน้าต่าง

แล้วเราเดินไปคุยกับเขาไหม ไม่เดินอันนี้เรื่องจริง
ว่าเขายังไม่รู้เนาะว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่า
ใช่ก็ น่าจะ ยังมี อีกทำบุญร้อยวัน
เขามามาเข้าคนที่มาทำบุญด้วย
เข้ายังไงอะ บอกพ่อผมจะไปแล้วนะ
พ่อแม่เขาพูดสองคำ เป็นเสียงของ

ยังมีตกกลางคืนมามายืนร้องไห้อยู่ข้างบ้าน
บ้านติดดินบ้านแบบคล้ายเป็นเสือลำแพง
เขามายืนร้องไห้แบบสะอึกสะอื้นเนี่ยครั้งสุดท้าย
เรียกตาบอกตา ฟังที่ลูกร้องเนี่ย
ป้าบอกใช่จริง เขามายืนร้องไห้
เขามายืนร้องสะอึกสะอื้นลักษณะแบบ เสียใจ
แล้วหลังจากวันนั้นมาที่ได้ยินเสียงร้องไห้ก็เงียบไป

เราคนเป็นพ่อเป็นแม่นี่แหละครับก็ต้องอโหสิกรรมให้กับลูก

แต่ที่หนักกว่านั้นคือพ่อแม่จะโทษตัวเองนะสิ
ใช่ไหม คนเป็นพ่อเป็นแม่นะเป็นเพราะเราแน่เลย ใช่

ใช่ ยังคิด อยู่ยังคิดอยู่ยังคิดอยู่เลยเห รอ
ป้าก็คิดเหรอครับป้าก็ยังโทษตัวเอง
ไม่ได้ดูแล จะพยายามนะ จะพยายามไม่คิด ไม่ได้ดูแล

แต่ความรู้สึกผิดในใจของคนเป็นพ่อนั้นก็ยังคงอยู่
การสูญเสียในครั้งนี้ มากเกินบรรยายจริงๆเลยครับ ไม่ต้องโทษตัวเองนะครับ เวลา
สองพิธีกรของ เราทั้งพี่เอและพี่เบน มันผ่านไปแล้วเนาะ
มีลูกทั้งคู่ย่อมเข้าใจดีครับ
ลุงเป้า ครับ
ถ้าวันนี้น้องอ้อยยังดูลุงอยู่บนสวรรค์
เขามองลงมาลุงอยากจะบอกอะไรกับน้องครับ
บอกว่าพ่อตอนนี้ไม่ลำบากมากมายแล้วนะ
พอมีกินแล้วพ่อก็จะอยู่กับคู่กับแม่มึงไปตลอด
จนชั่วชีวิตจะหาไม่นะลูกนะ

คุณป้าจะบอกอะไรกับอ้อยไหมถ้าอ้อยเขาดูอยู่ให้เขาหายห่วง

ถือว่าครั้งนี้อยากบอกอะไรกับเขาบอกเลยครับ
ให้ไปแบบสบายไม่ต้องเป็นห่วงพ่อแม่แล้วเนาะ
พ่อแม่ก็อยู่กันเนี่ยสองคนอย่างนี้เนี่ย
กำลังใจรอบข้างเรายังอยู่นะรวมทั้งเราด้วยนะ
เป็นกำลังใจให้นะครับน้องไปสบายแล้ว ก็เป็นอุทาหรณ์ขอบคุณจริงๆนะสำหรับเรื่องที่มาถ่ายทอดวันนี้ อย่าปล่อยเขานะเด็ก ใช่ ใช่
โดยเฉพาะเด็กน้ำท่านะลูกเล่นไม่ได้เลย
งี้ดีกว่า เรามาคุยกันเรื่องตอนคลอดดีกว่า
เออ เออ เมื่อกี้ในละครอะ ในละครหนูเห็นนะคอยังเป็นตำแยอยู่เนาะ
คลอดแบบโหนแบบเออกันอย่างเงี้ย บีบแบบท้องบีบเนี่ยหมอตำแยตายไปแล้วมันไม่อยู่แล้ว เนาะ เอา นี่คือเป็นหมอตำแยประจำหมู่บ้านเลย แล้วตอนเขาทำให้เรานี่เบ่งอยู่นานไหมคะ เนาะกว่าจะออกมาเนาะร้องเยอะอะนะ เออ ป้าบอกว่าที่ป้าคอเจ็บเนี่ยเป็นเพราะร้องคลอดลูกนะ ใช่ โอ้เป็นครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมงเลย ร้องแบบ คอโป่งออกมาเลย ตัวที่ฉันว่า
เป็นใช่ที่คลอดลูกแน่นอนทีนี้หมอไม่ให้มีลูก เขาบอกว่าเป็นไทรอยด์มีลูกไม่ได้นะคะ เพราะว่า อ๋อคุณ

จริงแล้วที่ลุงเป้ามารายการของเราเนี่ยครับอยากได้เงินไปทำอะไรเอ่ย คืออยากจะได้เงิน
ไปผ่าคอให้ยายตุ้ม ผ่าคอยายตุ้ม คือบางทีแกหายใจไม่ออกสงสาร นะ อืม อันนั้นคือเรื่องสำคัญ
แล้ววันนี้ลุงเป้านำอะไรมาจำนำกับ
และนี่ก็คือเครื่องมือทำมาหากินแสนสำคัญของลุงเป้า
ด้วยความที่มีอาชีพเป็นคนขายข้าวหลาม

วันนี้นะครับเพื่อรักษาภรรยา
ลุงเป้าขอเอามาเดิมพันจำนำกันหน่อยละครับ
และนี่คือเลื่อยไฟฟ้า
โอ้โห

ถ้าไม่เคาะไว้กรอกข้าวไม่ได้ ไม่ได้

แม่ไปยืนให้ไกลๆกระบอกข้าวหลามหน่อย

ก่อนหน้าที่จะมาเจอตัวนี้มันมันยังใช้อะไรอยู่คะ

ครับกว่าจะหมดไม้ทีละเปาะละเปาะอย่างเงี้ย
ช้กำลังแขนนะปื๊ดชักปื๊ด ครับผม ปื๊ดปื๊ดปื๊ดปื๊ดแต่ กว่าจะได้อะแล้วไอ้เลื่อยมือดังยังไงนะ
ถ้าเป็นเลื่อยไฟฟ้า เจอ แจ๊ดแจ๊ดแจ๊ด แจ๊ด ทำครั้งหนึ่งได้ใช้เวลา
กี่ชั่วโมงกว่า จะเลื่อยเสร็จครึ่งวันนะมั้ง ยี่สิบลำก็ครึ่งวันลำ เนี่ยยาวนะ ยี่สิบอัน ต้นเนี่ยเหรอ
ยาวประมาณหกศอก สิบกว่านาทีแล้ว พอมีเครื่องนี้ล่ะ แต่พอเป็นอันนี้

สองพันห้าร้อย กว่าจะเก็บตังค์มาได้
กี่เดือน สามกับสี่เดือน
เดี๋ยวเราไปดูราคามหาชนกันหน่อยนะคะว่า
จาก สองพัน กว่าเนี่ยนะ สองพันห้าร้อยเนี่ยนะ ครับผม
ราคามหาชนจะอยู่ที่เท่าไหร่คะ?
เลื่อยไฟฟ้าที่เห็นในสภาพก็คือ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์

แบรนด์ของเขาอะเป็นเกรดแบบกลางๆ

ดูจากสภาพแล้วเฮียให้ไปเลยพันส

ผมเคยใช้อยู่ครับตัวนี้ตัดเหล็กกล่องได้ตัดไม้ได้นะครับ
เปลี่ยนใบก็ได้ใช้เจียก็ได้งานไม้ได้งานเหล็กได้
สภาพนี้ยังดูดีอยู่นะครับ

บาท อิตาลีใช้ของเป็น

ราคามหาชนนะคะ เฉลี่ยออกมาแล้วนะคะ
อยู่ที่ หนึ่งพันสาม
สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
ถือว่าสิบกว่าปีมาแล้ว
ถ้าไปโรงจำนำอื่นลุงว่าลุงจะได้เท่าไหร่อะ
ไม่เกิน เจ็ดร้อย จริงเหรอแต่วันนี้นะราค
หาชนได้เท่าไหร่นะเจ๊ โอ้ยเสียชื่อ พันสามห้าสิบ มา
ทีเขาอุตส่าห์แบกมาเนี่ยเราจะมาได้แค่นี้ไม่ได้หรอกเอาละครับเดี๋ยวเราจะได้ทราบราคาจำนำจากทางรายการในวันนี้แล้วนะครับขอเชิญ
ลุงเป้าประจำที่ครับ คุณผู้ชมครับแล้วนี่ก็คือเลื่อยไฟฟ้านะครับซึ่งเป็นเครื่องไม้เครื่องมือ
ริบโอ้โหนาน มาก กว่า ที่จะซื้อมาได้นะครับแต่วัน นี้จะต้องนำมาจำนำกับทางรายการแล้วครับ หลาย เดือน น่ะ ค่ะ
และราคาจำนำในวันนี้คือ
พันสี่พันสี่พันสี่สี่สี่ ขอให้ได้เยอะๆนะ
ได้เฮได้ เยอะๆได้เยอะๆได้เยอะๆได้เยอะๆได้เยอะๆได้เยอะ เท่าไหร่
พี่ ห้าพันบาท ห้าพัน ใช่ ดีใจ

พอใจไหมกับราคานี้ พอใจครับผม
ถ้าพอใจขอเชิญลุงเป้าจำนำครับ

นบาท ช่วงหน้านะคะ
เรายังมีเงินสะสมให้ลุงเป้าอีกเพียบเลยนะคะ
แต่ว่าจะไถ่ของคืนได้ไหม

เดี๋ยวกลับมากับเกมรับจำนำช่วงหน้าค่ะ

คำว่าหมอตำแยมีที่มาจากอะไร
ชื่อผู้ถ่ายทอดวิชา
เพี้ยนมาจากคำว่าตำแหย่
เออ ป้าตุ้มฉ่ำจ้ะ
คิดไปไหนเนี่ยคิดไปไหนก่อน
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการเกมรับจำนำนะครับ

เย้

ผู้จำนำไม่ต้องเอาเงินจำนำมาคืนแม้แต่บาทเดียว
โดยเราจะมีคำถามไถ่ของทั้งหมด สี่ ข้อ

รับของจำนำกลับบ้านไปเลย
และรับเงินรางวัลข้อละ ห้าพัน บาท
รวมเงินรางวัลสูงสุดในรอบนี้
ถึง สองหมื่น บาทเลยครับ
เราอยู่กับผู้จำนำนะคะนั่นก็คือลุงเป้านั่นเองนะคะ

นั่นก็คือเลื่อยไฟฟ้า นั่นเองนะคะครับ

มอบเงินจำนำให้ลุงไปแล้วนะ

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่หนึ่งครับ

คนเดียวใช่ไหม

นี่เห็นบอกว่าลูกทั้งสามเนี่ย

คนที่สองคลอดหมอธรรมดา

พูดถึงหมอตำแยนะ ต้องบอกว่าสมัยเนี้ย

เพียงแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าหมอตำแยเนี่ย

เข้าสู่คำถามไถ่ของข้อที่หนึ่งถามว่า
คำว่าหมอตำแยมีที่มาจากอะไร
ข้อหนึ่งชื่อผู้ถ่ายทอดวิชา
ข้อสองเพี้ยนมาจากคำว่าตำแหย่

คิดไปไหนเนี่ยคิดไปไหนก่อน
ผู้ถ่ายทอดวิชาชื่อตำแยเหรอ ไม่รู้ ตอบข้อสอง
ดีกว่าจ๊ะ เพี้ยนมาจากคำว่าจำ

ตอบข้อสองนะคะตอบว่าเพี้ยนมาจากคำว่าตำแหย่ค่ะ

ก็ผ่านมือหมอตำแยมาแล้ว
แต่ใครมันจะไปคิดแล้วว่าเราจะถามถึงที่มา
ของคำว่าหมอตำแย
แล้วตอนที่คลอดแกได้ถามแม่หมอเขาบ้างไหมล่ะ

ผิดค่ะ

ชื่อผู้ถ่ายทอดวิชาครับ

คำว่าหมอตำแยเนี่ยนะครับมีที่มาจากพระมหาเถระตำแย
แห่งสำนักตักกษิลานะฮะ

ซึ่งท่านเป็นผู้ ถ่ายทอดวิชาการแพทย์รวมถึงการทำคลอด จาก อินเดีย
หมอทำคลอดรุ่นหลังนะคะ ที่ใช้คัมภีร์ในการทำคลอดนะ
ก็จะต้องบูชาบวงสรวงพระมหาเถระตำแยก่อนด้วยนะคะ

ข้อแรกเนี่ยได้เป็นกำลังใจให้แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ
ยังไม่ถูกนะคะ ยังไม่มีเงินสะสมนะคะ ครับผมครั บ
ปรบมือให้กำลังใจกันครับไม่เป็นไร
คำถามไถ่ของข้อที่สองครับ
ลุงกับป้าชอบฟังเพลงไหมครับ

รู้จักนักร้องที่เป็นคนนครสวรรค์บ้างไหมคะ

ใครบ้างคะ เออ ใครอีกใครอีก พี่พี่ตั๊กลีลา เชฟบะ

ผมฟังของพี่ฮายมากกว่า
คำถามของเราเกี่ยวกับเพลงของทั้งคู่นี้แหละครับ
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สองถามว่า
ขอโทษนะไปไปมามา

คือรายชื่อเพลงของใคร

หนึ่งตั๊กสิริพร

ร
ของฮายเคยฟังชื่อเพลงอะไรบ้างอะ?

ของคุณตั๊กล่ะคุณตั๊กล่ะคุณตั๊กสิริ
พร ตั๊กก็มีไปเทไปอะไร

คือจริงๆอะเพลงมันก็บอกตัวตนเหมือนกันนะคะ

ข้อสองฮายอาภาพร

ข้อสองพี่ฮายอาภาพรค่ะ

ขอให้ถูกนะคะ
ถ้าถูกคราวนี้จะถูกแล้วหนึ่งข้อนะ
วิเคราะห์จากชื่อเพลงอยู่สักพั
ลุงเป้าก็ตัดสินใจฟันธงเลยครับว่า
รายชื่อเพลงเหล่านี้คือเพลงของคุณฮาย
เอาจัดไป ขอให้ถูกต้องด้วยนะครับ

นะฮะรายชื่อทั้งหมดนั้นเป็นของพี่ฮายอภาพรนั่นเองนะฮะ
โดยเพลงขอโทษนะเนี่ยอยู่ในอัลบั้ม เก้าเก้าเก้า

คนข้างๆก็สวยนะคะ อยู่อัลบั้มอาภาพรมาแล้ว

สิบปีที่เป็นไม้เพลงมองอะไรนะคะอยู่ ในอัลบั้ม อีกดอก ใช่

รู้นะคิดอะไรอยู่อยู่ในอัลบั้มอาภพรมาแล้วชุดที่สาม

ตอบสองข้อถูกหนึ่งข้อนะคะรับเงินสะสมไป ห้าพัน บาท
เข้าสู่คำถามไถ่ของข้อที่สามเลยครับ

ขายจังหวัดนครสวรรค์มั่งแล้วก็แถวจังหวัดสิงห์มั่ง
เดี๋ยวนี้ข้าวหลามนะครับไม่ใช่แค่นครสวรรค์นะคุณ

หนองมนชนบุรีนะฮะนครปฐม

นครสวรรค์นะฮะลุงเคยชิมข้าวหลามหนองมนและก็นครปฐมบ้างไหม
ข้าวหลามที่หนองมนเคยชิมอยู่ เมื่อย้อนสักสิบกว่าปี

อร่อยจนถึงขนาดว่าเอาไปตั้งเป็นคำขวัญประจำจังหวัดกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะ
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สามถามว่า
ข้อความว่าข้าวหลามหวานมันอยู่ในคำขวัญประจำจังหวัดใด

ข้อสองนครปฐม
ถึงจะขายข้าวหลาม แต่เจอคำถามนี้เข้าไปถึงกับอึ้งเหมือนกันนะเนี่ย
หากตอบข้อนี้ได้นะครับ ลุงเป้าก็จะไถเลื่อยไฟฟ้ากลับบ้านได้สำเร็จ
ช่วงหน้ามาลุ้นกันต่อครับ
มาลุ้นกันนะครับว่าลุงเป้าทำได้หรือไม่ได้ครับ
เกมรับจำนำ
เราอยู่กับลุงเป้าพ่อค้าข้าวหลามจากนครสวรรค์ที่เอาเลื่อยไฟฟ้าตัดไม้ไผ่มาจำนำ
หวังจะพาภรรยาไปผ่าตัดคอที่บวมออกมาจากโรคไทรอยด์
ซึ่งรายการก็จัดเงินจำนำให้ไปก่อนเลย ห้าพัน บาท
และตอนนี้ลุงเป้าก็อยู่ที่คำถามที่สาม
หากตอบถูกก็จะไถ่ของจำนำกลับบ้านได้สำเร็จ
แต่ถ้าไม่ถูกก็ต้องไปวัดกันที่ข้อสุดท้ายละครับ
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สามถามว่า
ข้อความว่าข้าวหลามหวานมันอยู่ในคำขวัญประจำจังหวัดใด

ข้อสองนครปฐม
ชลบุรีคงจะไม่ใช่

ตั้งต้นตำรับหวานมัน เป็นข้อสอง
ครปฐมครับ เขาคิดเหมือนกันเลยอะคุณลุงตอบว่า
ข้อสองครับ นครปฐมครับ
ตอบมาแล้วนะคะ ข้อสองนครปฐมค่ะ

หากตอบถูกข้อนี้ลุงเป้าก็จะไถ่เลื่อยไฟฟ้ากลับบ้านไปตัดข้าวหลามได้สำเร็จ
ข้อนี้ถามเรื่องข้าวหลาม ตอบโดยคนขายข้าวหลาม เพื่อไถ่ของไปขายข้าวหลาม
แล้วจะถูกหรือไม่มาลุ้นกันครับ

คำขวัญของจังหวัดนครปฐมนะครับมีอยู่ว่า
ส้มโอหวานข้าวสารขาวลูกสาวงามข้าวหลามหวานมันสนามจันทร์งามล้นพุทธมณฑลคู่ธานีพระปฐมเจดีย์เสียดฟ้าสวยงามตามแม่น้ำท่าจีน

แต่ว่าจังหวัดชลบุรีนะคะ ทะเลงามข้าวหลามอร่อย อ้อยหวานจักสานดีประเพณีวิ่งควาย อืม
ต้องบอกว่าตอบสามนะถูกไปสองข้อนะคะมีเงินสะสมอยู่ หนึ่งหมื่น บาท

ไถ่ของสำเร็จ
ได้ของไปแล้วนะครับตอนนี้ก็ใจชื้นขึ้นเนอ

ใจแล้วข้อที่เหลือนี้นะครับก็คือกำไรแล้วนะ

พยายามทำให้ได้นะครับเข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สี่ครับ
ลุงเป้า เกิดจังหวัดอะไรครับ ครับ

เขาว่ากันว่านครสวรรค์เป็นเมืองมังกรจริงไหม

ทุกปีจะมีแห่พวกมังกรพวกอะไรต่ออะไร
ปีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปีนะคะที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหสวยงามตะการตามากๆ
เขาบอกว่าการเชิดมังกรเป็นรูปแบบของการเต้นรำที่สืบทอดกันมาของวัฒนธรรมจีน

เขามีตำนานเล่ากันนะครับว่าการเชิดมังกรเนี่ยนะฮะมีที่มาจากที่มังกรเนี่ยไม่สบายแล้วก็ไปหาหมอ

ใช่เหรอเออเข้าสู่คำถามนะฮะ

คำถามไถ่ของข้อที่สี่ถามว่า
ตำนานการเชิดมังกรมีที่มาจากการที่มังกรมีอาการเจ็บป่วยใด

ข้อหนึ่งแสบที่หนวด
ข้อที่สองคันที่เอว

ถึงอาจจะเอาปากไปจุ๊บ

แล้วก็เอาหัวแบบเอ๊ะมือไม่มีเอ๊ะเอาหนวดไปจุ๊บ

ตอบว่า ข้อที่หนึ่งแฝดพี่หนวด
ตอบมาแล้วนะคะ ข้อหนึ่งแสบที่หนวดค่ะ

ตา

ทีมงานนี่ก็ช่างสรรหาตำนานเรื่องเล่ามาตั้งคำถามซะจริงๆ
อ้าว แล้วจะแสบหนวดหรือปวดเอวกันล่ะ
หวังว่าคำเฉลยของพี่เอจะไม่ทำให้ลุงเป้าต้องปวดใจนะ

ผิดครับ เสียดาย

มีอยู่วันหนึ่งมังกรเนี่ยเกิดมีอาการปวดและคันที่เอวตลอดเวลา
รักษาด้วยวิธีใดก็ไม่หาย
หลังจากนั้นมังกรจำแรงกายเป็นมนุษย์
อ่าแล้วก็ไปหาหมอค่ะคุณหมอเนี่ยนะท่านหนึ่งสามารถล่วงรู้ได้ว่า
บุรุษที่มายืนอยู่ตรงหน้าไม่ใช่คน
ก็เลยบอกว่าคุณคืนร่างเดี๋ยวนี้

มังกรก็กลายร่างให้หมอเห็นเลยว่า
ตัวฉันเป็นแบบนี้ฉันปวดเหลือเกินทำยังไง?
อ่าหมอรักษาปรากฏพบตัวอะไรคะ
ตะขาบหนึ่งตัวมันไปซ่อนอยู่ในเกล็ด

หมอก็เลยจับตะขาบออกมา แล้วก็ทายาให้นั่นแหละนะคะเออ

มังกรจึงอนุญาตให้มนุษย์เนี่ยนะ
สามารถทำหุ่นมังกรแห่เหมือนที่เราจะเห็นเนี่ยนะคะ
แล้วก็ทุกครั้งที่หุ่นมังกรปรากฏฝนเนี่ยก็จะตกลงมา

ซึ่งก็เกิดเป็นประเพณีแบบที่เราเห็นกัน
ก็คือประเพณีแห่มังกรนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา

ตอบแทนมนุษย์ ที่รักษาเขานะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะช่วยเหลือมวลมนุษย์เหมือนกัน มนุษย์รักษา
เพราะฉะนั้นมังกรไปแห่ที่ไหนทุกคนก็จะมีโชคมีลาบกันแบบนี้
ตอบคำถามสี่ข้อตอบถูกไปสองข้อนะคะ
รับเงินสะสมไป หนึ่งหมื่น บาท
ตำนานนี่ก็ช่างพิสดารเสียจริงๆเลย
ตะขาบไปกัดเอวมังกร
แต่ลุงเป้ากับป้าตุ้มก็ยังช่วยกันสะสมไปได้ถึง หนึ่งหมื่น บาท
และเตรียมไปลุ้นเบิ้ลเงินกันต่อ
แต่ก่อนอื่นเราไปถ่ายของจำนำให้คนจากทางบ้านกันก่อนนะครับ

คุณขวัญจากฝั่งธนกรุงเทพมหานครครับ
คุณขวัญมีอาการป่วยเป็นโรคเลือดออกสมองมา เก้า เดือนแล้วครับ
เลยเป็นสาเหตุให้ไม่สามารถที่จะทำงานได้
จึงต้องเอาของแฟนไปจำนำไว้ในราคา สามพัน บาท
เพื่อนำเงินมาใช้จ่ายกันในช่วงขัดสน
ทางรายการขอเป็นกำลังใจให้คุณขวัญหายป่วยไวๆ
และจัดการไถ่ของให้ไปเลยครับ
สู้ๆนะครับคุณขวัญ

หากอยากให้เราถ่ายของที่ติดจำนำให้ฟรีๆแบบนี้
หรือทางจดหมายตามกติกาที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยครับ
ดีใจด้วยนะครับเห็นรอยยิ้มแบบนี้นะ
ใช่ ต้องบอกว่าตอนนี้นะคะ เราก็ปลื้มใจเนาะ
ก็ถึงเวลาของลุงเป้าแล้วนะ เราต้องเล่นเกมกัน ครับ
เมื่อกี้นี้เราได้เงินสะสมมาแล้ว หนึ่งหมื่น บาท ครับ
ถ้าสามารถเล่นเกมสำเร็จ หนึ่งหมื่น บาท
จะเพิ่มเป็น สองหมื่น บาททันทีอ่า โอ้ครับผม
ต้องบอกเลยว่าเกมนี้ไม่ยากเกินไปสำหรับลุงเป้าแน่นอน
แต่ว่ากติกาเป็นยังไงไปชมค่ะ
และตัวจำนำวันนี้จะนำโชคในเกมสปาเกตตี้พี่ขอเสียบ
เกมนี้ผู้จำนำจะต้องอาศัยความแม่นยำและความนิ่งในการเสียบ
โดยใช้ปากคาบเส้นสปาเกตตี้เสียบเส้นแพนเน่
แล้วนำไปให้ถึงจุดหมายจำนวน แปด ชิ้น ภายในเวลา หนึ่งร้อย วินาที
หากทำสำเร็จทางรายการจะเบิ้ลเงินรางวัลให้อีกหนึ่งเท่าไปเลย
อ่าเขาก็เลือกเกมมาเหมาะกับคุณลุงนะ
จ้ะกติกาง่ายๆนะครับไม่ยากเนาะ ลุงเป้าเป็นกำลังใจให้นะครับ ครับผม
ร้อยวินาทีนะครับมี มูลค่านะลุงนะ หนึ่งหมื่นบาทจะเป็นสองหมื่นทันทีเลยทำให้ได้นะครับครับครับ

ค่อย

เริ่มเริ่ม ปล่อยเลย

เก่งมาก

เก่งมากมากเยี่ยมมาก

ไม่อย่าเอาลมออกปาก เก่งมาก จะหมดแล้ว

อีกอันเดียว ไฟ แดง ไม่ต้อง รีบ ลุงเก่งมากสุดท้ายแล้ว ไป ต่อต่อไป เร็ว เข้าเลยเข้าเลย ได้ไหม นี่ไม่ใช่เสียงฉันนะที่ทำให้ลุงเครียดอะเมีย

แสดงว่านี่เป็นคนจิตมั่นคงมาก

นาดเมียพูดตลอดเวลานี่ไม่สะเทือนเลย

แต่เวลาหนึ่งร้อยวินาที
มาลุ้นกันนะครับว่าลุงเป้าทำได้หรือไม่ได้ครับ

หากทำสำเร็จภายในเวลา หนึ่งร้อย วินาที
ก็จะคว้าเงิน สองหมื่น บาทไปได้ทันที
ซึ่งเงินทุนก้อนนี้ก็จะเป็นก้อนสำคัญ
ที่ใช้ในการผ่าตัดคอของคุณป้า

ความทุกข์ทรมานนานนับปี

ได้ครับ
สำเร็จละ อุ้ย หนึ่งร้อยวินาที ใช้เวลาไปทั้งหมดนะครับ เฮ้ย โอ้โห เป๊ะเลย เป๊ะเลย

วินาทีคุ้มค่าสุดๆเลยลุงครับผม
เงินสะสมจากเมื่อกี้ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เพิ่มเป็นเท่าตัวเลยเป็น
ยังไม่จบแค่นี้นะ เพราะว่ามีเงินตอนแรกนะคะ
วันนี้นะคุณลุงรับไปทั้งหมด สองหมื่นห้าพัน บา

ไถ่ของสำเร็จ
เป้าครับเงินจำนวนนี้พอที่จะช่วยเหลือ

เงินจำนวนนี้ก็จะพาไปช่วยรักษาตัวยายตุ้ม

เพราะว่าเวลาแกทำงานหนักมากแกเหนื่อย

วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะทั้งลุงเป้าแล้วก็ป้าตุ้มด้วย ครับ

ขอบคุณมากนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับลุงกับป้าครับ

ลืมนะครับคุณผู้ชมครับรายการเกมรับจำนำของเรานะครับ
พร้อมที่จะเป็นที่พึ่งให้กับคุณผู้ชมนะครับ
คุณสามารถเอาของอะไรมาจำนำกับเราก็ได้
และรับเงินจำนำในราคาสุดพิเศษแบบนี้กลับไปได้เสมอครับ
พบกับเรานะคะ เกมรับจำนำเปิดทำการทุกวันอาทิตย์เวลา หกโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะคะ

วันนี้หมดเวลาลงแล้วครับคุณแม่คุณพ่อจ๋าชายาและพรชิตาต้องลาไปก่อนนะจ๊ะ
แล้วกลับมาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
วัสดีค่ะ

ยังไงเขาเป็นอาจารย์สอนฟุตบอลนะ
ที่เรียกว่าแบบเสียสละชีวิตตัวเองอะ
เพื่อเด็กหลาย ๆ คนให้ให้มีชีวิตที่ดี
นี่ทำไมลูกลูกหลวงไม่ได้อย่างเงี้ย

เต็มที่เลยเต็มที่เลยค่ะ
เขาสามารถสอนให้พวกหนูทีมนี้เก่งได้ค่ะ
หนูทำเทนี่ตุพ่อหนู
ภูมิใจในตัวพ่อเป็นทั้งพ่อทั้งครูจริง
ของที่เอามาจำนำในวันนี้คือ
ลูกฟุตบอลสำหรับฝึกสอนครับ
อาจารย์

ได้หรือไม่ได้ครับ